มีปากเสียงกันระหว่างตำรวจกับประชาชน ใช่ค่ะ คลิปดังในโซเชียลเลย
คนแชร์กันว่อนนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ย
ตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์พบรถแต่ละคัน
เขาก็เรียกตรวจเราก็แค่ให้เขาตรวจ
ทีนี้พอเรียกตรวจรถคันนี้ทำอะไรต่อว่าตำรวจว่ายังไงไปดูค่ะ
ไปครับไม่มีอะไรพี่ ได้ test คนขับครับ ผมไม่ดื่ม อ่าขนาดผม test ตามขั้นตอนให้เห็นพี่ จับเยอะแยะ อะไรครับ ลีลามึงอะไม่เหมือนตำรวจ เวลามึงคุยกับคนเนี่ย เหมือนมึงจะจ้องจับผิด ผมก็บอกแล้วว่าผมดื่ม คนขับก็ไม่ดื่ม ผม เลยขออนุญาตครับ
ก็นั่นแหละพี่พอดีผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์มันมีเหตุต้องสงสัยผม ก็มึงอยากได้ตังค์มึงก็บอก โอ้โหถ้าอยากได้ตังค์ก็บอกฮะ ประโยคเด็ดเลยประโยคนี้นะคะ
ไปดูถูกตำรวจเขาอีกนะมันก็เลยกลายเป็นคนแห่แชร์กันเต็มเลย
เพจเฟซบุ๊คพระจันทร์ลายกระต่ายโพสต์คลิปเอาไว้ค่ะ
บอกว่าตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ตั้งด่านตรวจของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม

ผู้ชายสองคนมาด้วยกันได้กลิ่นแอลกอฮอล
ตำรวจก็เรียกตัวตามปกติก็เป็นอย่างในคลิป

มันจะพบว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในนครสวรรค์ด้วยนะคะ
ท่านรองผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ค่ะ
พันตำรวจโทกิตินันรุ่งฉัตรท่านชี้แจงแบบนี้
วันนั้นตั้งจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราว
พบรถคันนี้นี่แหละสีดำขับเข้ามาตรงด่าน
ก็เรียกให้หยุดรถตรวจสอบตามปกติ
คนขับเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปี
ส่วนอีกคนที่นั่งข้างมาด้วยเนี่ยนะคะก็อายุประมาณหกสิบปีค่ะ
แต่ว่ากลายเป็นว่ามันมีกลิ่นแอลกอฮอลไงคุณ
ตำรวจเขายังไม่รู้หรอกใครจะดื่มไม่ดื่ม
แต่ถ้ามันมีกลิ่นก็ต้องตรวจ
แต่กลายเป็นคนที่นั่งมาด้วยเป็นผู้โดยสารพูด
จาไม่สุภาพต่อว่าการทำงานของตำรวจค่ะ
ปรากฏตอนนี้ชายในคลิปติดต่อมาแล้วนะคะ
ก็บอกว่าอยากจะมาขอโทษ
ยอมรับนะว่าวันนั้นผมมึนเมาจริง

ผมพูดจาไม่ดีกับตำรวจผมขอโทษ
ก็รับคำขอโทษไม่ติดใจในการดำเนินคดี
ส่วนผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ คนขับอะก็ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์จริงๆล่ะค่ะครับ